ความเคลื่อนไหวเรื่องของลุงพลแห่งบ้านกอก ค่ะ

วันนี้อยู่นอกบ้านกกอกนะฮะยังอยู่ที่โคราชอยู่นะฮะไปกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่เมื่อวานนี้ก็ยืนยันแล้วว่าจะ

วังน้ำเขียวโคราชกันวันนี้ไปมอบอุปกรณ์การเรียน
แล้วก็อุปกรณ์กีฬาทุนการศึกษาให้กับเด็กที่นั่นนะครับ
แล้วก็ไปทำบุญที่วัดด้วยนะครับไปสักการะหลวงพ่อคูณ
ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะที่วัดบ้านไร่สอง
หรือว่าวัดบุไผ่นะครับ ลุงพลเนี่ยบอกว่า
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะ
โดยเฉพาะกรณีบัญชีธนาคารส่วนตัวในชื่อของป้าแตนสมพรหลาโพ
ภรรยาลุงพลมีคนเอาไปโพสต์เปิดรับบริจาคอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ ซึ่งลุงพลป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้
รวมทั้งทนายตั้มด้วยนะครับเอาไปฟังนะฮะ
พี่จูนนะฮะไปแจ้งความเพิ่มเป็นพยานเรื่องเงินบริจาค ตรงนี้เราได้พูดคุยกันบ้าง ครับ
ส่วนส่วนพี่จูนเราก็ได้โทรติดต่อกันอยู่นะครับครับ
ท่านว่าท่านว่ายังไงบ้าง ก็คุยก็คุยกันเล็กๆน้อยๆครับคุยกันเล็กๆน้อยๆเรื่องเรื่องเรื่องการ การโพสต์ การโพสต์เลขบัญชี

ถามนายสมเกียจได้เลยค่ะโอเคไหมคะ

แล้วเราอยากมีอะไรอยากฝากถึงพี่จูนไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรฝาก
เออไหนเคยสัญญาใจกันว่า

สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนเอาเลขบัญชีผมไปโพสต์

ก็ยังมีคนแบบพยายามทวงเงินแบบทวงเงิน

คนคนนั้นเนี่ยเขาบริจาคมาเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่าง
แล้วผมก็ได้ยินเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่า
เนี่ยแต่ว่าพอตอนหลังลุงพลทำไม่ดีเราก็จะขอคืน

คือถ้าเกิดว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์นะครับ
แล้วเขาทำไปแล้วแล้วอยู่จะมาขอคืนได้ยังไงครับ
แต่เขาก็ไปทำตามที่เขาบริจาคมาแล้ว
แต่ว่าแค่ไม่ชอบลุงพลตอนหลังแล้วจะมาขอคืนเนี่ย

สำหรับเงินที่ทำบุญในวันนี้เป็นเงินส่วนตัวทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็เป็นเงินส่วนตัวของทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ
ของลุงพลเองของทนายรัชพลทนายรณรงค์นะครับ
พี่กฤษดาที่มาร่วมแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทุกคนเนี่ยให้กันสดๆเลยนะครับ
เท่าไหร่ก็มอบให้โรงเรียนหมดนะครับเป็นเงินสดเลย

เกี่ยวกับเงินของพญานาคหรือว่าสร้างวัดมามา

คือล่าสุดผมก็ได้รับจากมาริพีชหนึ่งแสนบาท

ก็ยังทำบุญเรื่อยครับ
นึกว่ามาดี้พีนี่เอาใช้ประกันตัว

ได้สองแสนแล้วนะครับแสนแรกก็เป็นการ วางประกันนะครับวางประกัน
แล้วก็แสนนี้ก็มาทำบุญเดินสายทำบุญนี่แหละครับ
ส่วนทางฝั่งของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

วันนี้มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับลงพื้นที่ไปเจอกับแม่น้องชมพู่นะคะ
ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปพูดคุยกันในหลายประเด็น
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องประวัติน้องชมพู่ค่ะ
คือจะเอาประวัติน้องชมพู่ไปให้อาจารย์ที่นับถือช่วยดูดวงชะตาให้
คือนายอัจฉริยะเนี่ยยังคงเชื่อมั่นหนักแน่นนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยทำกันเป็นขบวนการแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องศัยศาสตร์
ตั้งข้อสังเกตหลักฐานของตำรวจทั้งเรื่องบาดแผลตามร่างกายฝ่าเท้า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องร่องรอยการตัดผมของน้องชมพู่นะคะ
อัจฉริยะให้ความมั่นใจเลยว่าจะต้องมีการจับคนร้ายคดีน้องชมพู่แน่นอน
รอเวลาอีกหน่อยให้พยานหลักฐานสมบูรณ์กว่านี้

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมรับแหละว่ามันมีคนมีพิรุษจริง
โดยเฉพาะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่นายอัจฉริยะเคยพูดเอาไว้อะค่ะว่าจะมีการออกหมายจับ
ก็มีบางคนไม่อยู่บ้านเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวัน
จับนั่นธนาทิพย์ตี้
มีส่วนเห็นด้วยคือถ้าสำหรับแม่นะแม่วิเคราะห์ว่าน้องต้องมีช่วงเวลาหนึ่ง
เพราะข้อเท้ามันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเด็กมันโดนย่าบาดแล้วก็นิ้วพอง

เด็กเกิดวันอังคารวันเสาร์อย่างเงี้ยเราเชื่อไหมแม่?
อันนี้คือแม่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
แต่จะทิ้งไปเลยก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าคือเราอาจจะไม่มีความเชื่อในในเรื่องแบบนี้
แต่คนก็มีคนบางกลุ่มที่เชื่ออยู่

แม่น้องชมพู่เองก็ยินดีให้ข้อมูลนะคะ
ก็บอกว่าน้องชมพู่เกิดวันอังคารที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหก
เวลาห้าโมงห้าสิบเก้านาทีช่วงเย็น
ก็เคยได้ยินคนพูดเรื่องวันเดือนปีเกิดเหมือนกัน
ว่าเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่มีความเชื่อด้านศัยศาสตร์
คือเหมือนวันเวลาเกิดของน้องชมพู่ที่ตรงกับเลขขี้อะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวเนี่ยแม่เองบอกแม่ไม่เชื่อ
และแม่ก็ไม่ทิ้งข้อสันนิษฐานของนายอัจฉริยะ
เรื่องที่ว่าคนร้ายลักพาตัวน้องไป
แล้วก็พาเข้าไปในป่าในระยะทางไกลพอสมควร
จนเกิดบัตรแผลตามขาและเท้าด้วย

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้มีหญิงสาวที่ชื่อจูนนะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสพกกตูมก็ไปกับนายอัจฉริยะนะครับ
บอกว่าไปให้ปากคำในฐานะพยานที่นายอัจฉริยะ
ร้องขอให้ตรวจสอบป้าแตนภรรยาลุงพล
ในความผิดฐานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
ต่อเจ้าพนักงานกรณีเปิดรับบัญชีบริจาค
ซึ่งหญิงสาวคนนี้เนี่ยบอกว่ามาเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับ
เพราะป้าแตนเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันว่าถูกคนไม่หวังดี
เอาบัญชีไปเปิดรับบริจาคเป็นบัญชีของธนาคารทกศ.
ซึ่งเธอบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยอยากให้ป้าแตนเนี่ยพูดความจริงดีกว่า
เพราะป้าแตนนั่นแหละเป็นคนอนุญาตให้เธอเอาเลขบัญชีไปเผยแพร่
ทุกครั้งที่มีคนโทรศัพท์มาว่าอยากช่วยเหลือป้าแตนเนี่ย
แตนก็จะส่งเลขบัญชีของป้าแตนมาให้เธอ
แล้วให้เธอเผยแพร่เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ
แต่ป้าแตนเนี่ยกลับมาแจ้งความเรื่องบัญชีว่ามีคนไม่หวังดี

ค่ะนี่นะฮะเธอบอกว่าพอเธอบอกว่าเอาอย่างนี้ก็ปิดบัญชีก็แล้วกัน

แต่ป้าแตนไม่ยอมปิดบัญชีนะ
ให้กับแฟนคลับในการบริจาคช่วยเหลือแทนอีก

ทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรอะ

ค่ะป้าเต้นอนุญาตพี่งั้นพี่ไม่ถือวิสาสะ

ก็มีเรื่องอยู่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่เนอะที่ว่า

พี่จูนลบนะไม่ให้แจกไม่ให้

สัญญาใจกันแล้วแล้วมันมาเกิดวันที่๑๑

บางทียังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้

เออก็จบไม่เห็นยากเลย

ไม่รู้อะนะมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะเนอะ

หญิงสาวที่ชื่อจูนคนนี้เป็นใครเนี่ย
ทีมข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้อยู่ก็ถามให้แล้วนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเป็นหนึ่งในแฟนคลับที่ชื่นชอบลุงพล
หลังจากที่ตัวเธอไปส่งสามีเดินทางไปต่างประเทศ
เธอก็มาอยู่ที่กกอกเมื่อหนึ่งสิงหาคมปีที่แล้ว
ช่วยจัดการดูแลหลายสิ่งหลายอย่างที่บ้านลุงพล
เกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง
รวมทั้งเรื่องของบัญชีธนาคารอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วเธอบอกเธอนี่แหละเป็นคนที่เอาหินสีชมพูอะ
ที่ถูกบอกว่าเป็นหัวใจพญานาค
ที่ลุงพลเขาเอาไปใส่เป็นหัวใจพญานาค
พญานาคปู่ปริจิตนคราชอะ
ที่ตอนนี้ปู่ปริจิตนคราชเนี่ย

ตอนนี้ก็ถูกกั้นพื้นที่ไว้แล้ว

เรื่องของการสร้างโดยไม่ถูกต้อง
ในการที่ไปบุกลุกพื้นที่ของป่าสงวนของอุทยาน